ไอซิสถล่มเจ็ดศพกลางเมืองอินโดนีเซีย
เป็นฝ่ายผู้ก่อการร้าย ห้า มีชาวต่างชาติตายด้วย
ก็ระทึกนะคะกลุ่มก่อการร้ายถล่มระเบิด
ห้างสรรพสินค้าย่านใจกลางกรุงจักรต้า
เปิดศึกยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างไม่เกรงกลัวค่ะ
เมื่อวานนี้หลายฝ่ายก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มไอซิสนี่แหละ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วทางด้านของผู้นำต่างก็ไม่อยากที่จะให้คาดการณ์
แล้วก็ไม่อยากที่จะให้เจาะจงว่าเป็นกลุ่มไหน
แต่ในที่สุดค่ะไอซิสก็ออกแถลงการอย่างเป็นทางการ
ว่าอยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดแล้วก็กราดยิงในกรุงจากาต้าของอินโดนีเซีย
บอกด้วยนะคะว่าพุ่งเป้าที่จะโจมตีพลเมืองของประเทศพันธมิตร
ที่เข้าร่วมกับปฏิบัติการโจมตีกลุ่มไอซิสนั่นเอง
กลุ่มรัฐอิสลามในอิรักและซีเรียหรือว่าไอซิสก็ออกแถลงการทางออนไลน์อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
โดยบอกว่าตัวเองคือผู้อยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดหลายระลอก
เมื่อวานนี้คร่าวอยู่ที่เจ็ดครั้งด้วยกัน
แล้วก็มีเหตุกราดยิงด้วยในจุดกรุงจากาต้าของอินโดนีเซีย
โดยบอกว่าเป็นการก่อเหตุโดยทหารของกาลิบ
แล้วก็พุ่งเป้าโจมตีพลเมืองของกลุ่มพันธมิตร
ที่เป็นผู้ทำสงครามศาสนาต่อต้านไอซิส
ซึ่งก็หมายถึงพลเมืองของประเทศพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐอเมริกา
ที่เข้าร่วมการปราบปรามไอซิสนั่นเองค่ะ
ในแถลงการของกลุ่มเนี่ยอ้างด้วยนะคะว่า
มีผู้เสียชีวิตจากเหตุโจมตีครั้งนี้ สิบห้า คนด้วยกัน
แต่ว่าเมื่อวานนี้ทางการอินโดนีเซียยืนยันว่าผู้เสียชีวิตมี เจ็ด คนเท่านั้น
ซึ่งเหตุโจมตีครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ที่ไอซิสนั้นพุ่งเป้าโจมตีมาที่ประเทศอินโดนีเซีย ด้านของพลตำรวจเอกติ โต้คา นา เวียน ผู้ บั ญชาการ ตำรวจกรุงจา การ์ตาก็ออกมาแถลงนะคะ ว่า ผู้ก่อเหตุ โจมตีนั้นเชื่อมโยง กับ กลุ่มไอซิ สในเมืองรัก กาของ ซี เรีย โดยระบุค่ะว่าชาวอินโดนีเซีย Sel ISIS yang ada di, di Asia Tenggara ada di Indonesia, Malaysia, Filipina, Thailand, dan lain-lain. Dan kemudian khusus untuk yang di
ชื่อว่านายบารันนาอิม ซึ่งทางการเชื่อว่าอยู่ในซีเรียนั้น
เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีครั้งนี้
โดยมีการวางแผนมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว
นายบารันเนี่ยเคยถูกลงโทษจำคุกในจังหวัดชวาตะวันตกปี สองพันห้า

ในความผิดฐานครอบครองอาวุธปืนและระเบิดผิดกฎหมาย
รวมถึงนายบารันเองก็ยังเป็นหัวหน้ากลุ่มกาติบานูซันตารา
ซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการของไอซิสในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วยค่ะ
ด้านของนายอันตันชาลียันโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติอินโดนีเซีย

เหตุโจมตีที่เกิดขึ้นหลายจุดในเวลาไล่เลี่ยกันในกรุงจาการ์ตาเนี่ย
เป็นการเลียนแบบเหตุวินาศกรรมกรุงปารีสของฝรั่งเศส
เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาถ้ายังจำกันได้ ขณะที่ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่แหละ ครับ
ยังอินโดนีเซียด้วยว่ากำลังวางแผนโจมตีครั้งใหญ่ค่ะ

ประธานาธิบดีของอินโดนีเซียก็รีบลงพื้นที่เกิดเหตุทันที
แล้วก็กล่าวด้วยว่าอินโดนีเซียนั้นจะไม่ยอมจำนนให้กับการก่อการร้าย
ไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้เริ่มขึ้นเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น
บ้านเราเนี่ยประมาณสัก สิบเอ็ดโมงครึ่งได้

ซึ่งก็อยู่บริเวณชั้นล่างของตึกโรงละครจาการ์ตาที่ถนนธรรมริน
แล้วก็เกิดระเบิดเหตุเกิดเหตุระเบิดอีกที่หนึ่งที่บริเวณสถานีตำรวจเป็นป้อมเล็กๆกันนะคะ
ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้เนี่ยถือเป็นแหล่งรวมตัวของชาวต่างชาติในกรุงจาการ์ตาเลยด้วยซ้ำ
รวมถึงที่สำคัญก็คืออยู่ไม่ไกลจากสำนักงานของสหประชาชาติ
สถานเอกอัครราชทูตต่างๆ รวมถึงอาคารที่ทำการรัฐบาลด้วย
ทำให้ตำรวจใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยทีเดียวในการยุติเหตุร้ายครั้งนี้ค่ะ
โดยทางการอินโดนีเซียออกมาประกาศควบคุมสถานการณ์ได้เนี่ยประมาณบ่ายสามโมง บ้านเรา อืมครับ ครับ
ซึ่งตำรวจใช้เวลาหลายชั่วโมงแล้วก็มีรายงานออกมาเป็นตัวเลขนะคะว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิต เจ็ด คน ซึ่ง สอง คนในจำนวนนี้เป็นพลเรือนของอินโดนีเซียแล้วก็แคนาดา
ในขณะที่ผู้เสียชีวิตอีกห้าคนเป็นผู้ก่อเหตุค่ะ
โดยมีสองคนเป็นผู้จุดระเบิดฆ่าตัวตาย ส่วนอีกสามคนนั้นเสียชีวิตจากการยิงปะทะกับตำรวจ
ซึ่งทั้งห้าคนก็เป็นชาวอินโดนีเซียทั้งหมด
นอกจากนี้มีผู้บาดเจ็บอีก ยี่สิบสี่ คน รวมถึงชาวดัตช์ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสหประชาชาติด้วย

เกราะคือเรียกว่าขนมากันครบเลยกว่าร้อยนาย

เพราะว่าตอนช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะ
ก็มีรายงานว่ามือปืนน่าจะยังอยู่ในห้างสรรพสินค้า

แล้วก็ระหว่างนั้นก็มีการหลบหนีไล่ล่ากัน

ออกมาประกาศควบคุมสถานการณ์ได้